เขายอมรับยอมรับโดยดีนะครับว่ามีลูกสาวอีกคนนึงชื่อว่าน้องเอมิลี่นะฮะอายุสองเดือน
โดยคุณพ่อก็เป็นนายแบบนั่นแหละคือนายแบบชาวรัสเซียเนี่ย
เขาก็เปิดเผยผ่านทางรายการเนี่ยโดยบอกว่าไม่ได้จะปิดบังเรื่องดังกล่าว
เพียงแต่ช่วงระยะเวลานั้นกำลังมีเรื่องมีราวมีคดีกับ ไม้พิรัตอยู่
ตนกลัวว่าอาจจะเป็นประเด็นดังกล่าอาจจะมีผลจึงยังไม่ได้บอกทุกคน
อันนี้คือบทสรุปที่เขาก็ตัดสินใจออกมาพูดในวันนี้นะฮะ
ว่าเฮ้ยจริงแล้วเนี่ยมันอะไรเกิดขึ้น
ก็มีน้องอีกคนนึงมีน้องอีกคนนึง
อันนี้ถูกต้องไหมที่เขาพูดกันมาเนี่ยว่าจะปีหน้าจะกลับมาแต่งงานด้วย

สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้อดรู้สึกไม่ได้ว่าเป็นแม่ที่แย่หรือเปล่า
ทั้งที่ตลอดหกปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามประคับประคองความเป็นพ่อแม่ลูกมาตลอด
เพราะอยากให้ลูกมีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนเราคุยกันไม่ลงตัว
มองว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกคืออะไร
ซาร่ามองว่าคือเอาง่าย
คือเขาบอกเขาก็มองในสิ่งที่ดีที่สุดของลูกก็คือสิ่งที่เขาต้องการนั่นแหละ
แต่ไมค์ก็มองอีกแบบนึงนะฮะ
เหมือนเราทั้งสองคนเนี่ยมองสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกแตกต่างกันไป
ส่วนเรื่องท้องอย่างที่บอกว่านางก็ยอมรับน้องตอนนี้ได้สองเดือนแล้ว

ก็ตั้งแต่ช่วงที่มีข่าว ที่คุณแม่ ก็ช่วงที่นั่นแหละ ที่มีคน
ช่วงที่ฉันไปดูไลฟ์เขานางผอมแล้วเนอะ
อ่าผอมแล้วช่วงนี้ไล่ขายเสื้อผ้าใช่ไหม ใช่

ก็ช่วงที่มีคนเห็นที่ภูเก็ตแหละ
ใช่ไหมท้องอ๋อท้องปุ๊บนางก็ไปอยู่ภูเก็ต

ตลอดเวลาที่มีคนไปถามหรือเป็นคนไปเข้าไปในแชท
ในไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เคยปฏิเสธนะ
อืมส่วนเขาบอกว่าน้องตอนนี้สองเดือนน้องเอมิลี่นะครับ
ซึ่งพ่อของน้องเป็นนายแบบวาดิมนะ

เขาบอกว่าแม็กซ์เวลอยู่ในสถานะไหนกับครอบครัวใหม่

เพราะตนเป็นครอบครัวเดียวกัน
คือผมก็ถามว่าอ้าวอย่างนี้มีครอบครัวแล้วอะ
หมายถึงว่านางก็บอกว่านางจะแต่งงานใช่ไหมล่ะ
มกรามั้งรู้สึกว่าถ้าสมมุติตัวเองอัดรายการอยู่

เหมือนนางจะแบบเหมือนผู้ชายจะกลับมาแต่งงานกับนางนะ

ใช่ไหมมันติดโควิดอยู่เหมือนว่าผู้ชายยังมาไม่ได้อะ

ซึ่งเขาบอกว่ากรณีที่ไม้พี่รัฐ
ก็ฟ้องร้องขอสิทธิ์ร่วมปกครองลูกเนี่ย
โดยได้พูดคุยกับทนายความเพื่อขอยกเลิกหกข้อเรียกร้องแล้ว
อันดับแรกไอ้หกข้อเรียกร้องที่เขาเคยเคยเรียกร้องกันมาเนี่ย
แล้วให้ฝ่ายชายเนี่ยณตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
ให้ฝ่ายชายเนี่ยเป็นผู้ดูแลลูกด้วยกัน

เป็นผู้ดูแลรวมทั้งแบ่งนะครับค่าใช้จ่ายต่อไปนี้

ค่าใช้จ่ายแบ่งกันออกเป็นคนละครึ่ง

ตัวเองเนี่ยหลังจากนี้ปุ๊บมันก็ต้องมีลูกอีกคนหนึ่งแล้ว

ถูกต้องไหม ใช่ ค่ะ อืม

คนละครึ่ง คือไม่เขาถึงอยากออกมาตอนนี้
เพราะว่าเหตุผลส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากเรื่องนี้แหละ
คือกังวลเรื่องลูกกังวลเรื่องน้องอีกคนนึง
ก็เลยออกมาในการที่จะแบบว่าเซ็นรับรองกันไป

ยังไม่ได้ตกลงว่าสุดท้ายแล้วจะจบที่ตรงไหนด้วยซ้ำ
นะฮะก็อาจจะคุยกันหลังบ้านมันรอบนึงละ
แต่อาจยังตกลงกันไม่ได้ตรงนี้ ใช่ก็เลยมีการ
ซึ่งเขาก็พูดอย่างชัดเจนว่าอ้าวแล้วสำหรับพ่อของน้องคนใหม่ล่ะ
นะฮะวา วาดิมเนี่ย นะนางก็บอกว่าจริงๆว่า อะฮะ วาดิม ฮะ
คือวันนี้อย่างแรกเลยนางก็บอกว่าขอโทษที่ได้รับผลกระทบจากซาร่า
ส่วนซาร่าเองเนี่ยแม้โดนต่อว่านางก็บอกว่าทุกวันนี้นางโดนนางรู้นะ
ว่านางโดนด่านางอ่านทุกข้อความ
แต่ตอนนี้เรื่องลามปามไปยังลูกแล้วก็ครอบครัวแล้ว
จึงอยากออกมาปกครอบครอบครัวเท่านั้น
โดยอยากชี้แจงให้ให้เรื่องถูกกล่าวหาว่ากีดกันพ่อกับลูกเนี่ย
จนเรื่องไปถึงศาลเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้ลูกลูกรู้จักกับพ่อ
เราต้องเป็นแม่แบบไหนหรือ
ถ้าทำแบบนั้นซาร่าต้องการให้ลูกมีครอบครัวที่สมบูรณ์
จึงเป็นไปไม่ได้เอาง่ายเหมือนกับนางไปกีดกันลูกหรือเปล่า
ถูกต้องไหมนางก็บอกไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน
เขาบอกจากที่ไม้อะไม้เคยพูดว่าฟางเส้นสุดท้าย
ก็คือเรื่องที่ไปดักรอเจอที่สนามบินแล้วไม่ได้เจอ

ว่าไอ้ที่วันนี้ไม้จะต้องออกมาแอคชั่น
เพราะว่าไปดักรอเจอลูกที่สนามบิน แล้วก็ไม่ได้ เจอกัน นะ แล้วไปทางครอบครัวด้วย ใช่ฮะ
ก่อนไม้เนี่ยมารอเจอลูกที่คอนโดเนี่ยเวลาบ่ายสามโมง
โดยช่วงนั้นซาร่าและไม้มีข้อถกเถียงกันตลอด
จากนั้นห้าโมงเย็นไม้โทรมาบอกว่ารอมานานแล้วนะ

จึงสงสัยว่าทำไมไม้ไม่ขึ้นมาหาที่คอนโด

โดยตอนนั้นลูกกำลังจะไปว่ายน้ำกับเพื่อน

แต่จะให้ลูกลงมาข้างล่างคอนโด
จากนั้นลูกได้ลงไปหาแล้วก็กลับขึ้นมาจากคอนโด
ซึ่งเราก็ตกใจว่าทำไมลูกขึ้นมา
ไปถามว่าทำไมไม่พาพ่อไปเลี้ยงวันเกิด
ไม้บอกว่าเหมือนมีคนมากดดัน

เมื่อกรณีของน้องแม็กซเวลเปลี่ยนไปเนี่ย
ซาร่ากล่าวว่ามีอยู่วันหนึ่งเราไปเจอไม้
เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้เราไปเจอไหมนะฮะ
ไม้มาหาลูกที่โรงเรียนแล้วไม้ก็ไป
แล้วก็แม็กเวลจึงถามว่าทำไมไม่เอาลูกไปด้วย
เราจึงถามเราจึงโทรไปถามไมค์บอกว่าติดธุระ
โดยมีคำพูดหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกไม่ไหว
ซาร่าพยายามไม่ให้ลูกรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่
เขาบอกอย่างนั้นโดยลูกเนี่ยยังมาถามว่าทำไมแม่ร้องไห้
อันนี้ที่เขาให้สัมภาษณ์นะพ่อทำร้ายเหรอ
ลูกจะปกป้องเองเราจะอธิบายแค่ว่า พ่อแม่แค่ทะเลาะกันลูก
ไม่มีอะไรก่อนอธิบายว่าเรารักลูกเหมือนเดิม
แต่อาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันโดยลูกเนี่ยสัมผัสถึงปัญหา
จึงอาจทำให้ลูกเนี่ยเปลี่ยนไปเหมือนกับว่าเขาบอก
เขาไม่ได้เป็นคนไปสอนลูกนะให้ลูกมีอคติต่อพ่อ
เขาไม่เคยไปสอน ซาร่าก็ว่าอย่างนั้นเขาไม่เคยไปสอนลูกแต่ลูกเนี่ยเห็นแม่ร้องไห้ อันนี้คือในมุมของซาร่า
ลูกก็เลยมีความคิดเปลี่ยนไปเขาก็ว่าอย่างนั้น
เหมือนกับเด็กอะงอนพ่อไปเองเหมือนบางครั้งก็งอนเรา
เขาก็เคยเขาบอกตัวเขาเองเขาก็งอนเหมือนกันนะฮะ
ลูกรู้ว่าต้องย้ายโรงเรียนเนี่ยทำไมต้องย้ายคอนโด
ลูกเขาถามว่าที่บอกว่าเหมือนกับคลิปที่แม็กเวลพูดไงนะแองจี้

ทำไม daddy เตะเราออกจากคอนโด Daddy ไม่รักแล้วเหรอ
จำได้ไหมที่เขาถามว่าบอกรู้ลูกเนี่ยรู้แล้วนะ
ว่าต้องย้ายโรงเรียนแต่ทำไมต้องย้ายคอนโดด้วย
ลูกยังถามว่าทำไมพ่อไม่ให้เราอยู่
จึงได้คุยกับไม้ว่าอยากให้บอกเรื่องนี้กับลูกเองหมายถึงว่าเนี่ย
ดูคลิปนี้คลิปนี้มีไหมฮะมีเสียงไหมฮะ
หกหรือเปล่า เพราะว่าทำไมเตะออกจากคอนโด
แม็กเวลเฮ้ยยูไม่พูดแบบนี้ครับลูก
ทำไมเตะออกจากคอนโด คลิปนี้แหละที่เป็นดราม่าทั่วฟ้าเมือง ไทย อ่าฮะNo.
อะไร นะฮะ เขาบอกว่า ลูกเขาอะก็เคยถาม ครับ
ลูกก็เคยถามว่าทำไมต้องย้ายคอนโด
ลูกยังถามว่าทำไมพ่อไม่ให้เราอยู่
ได้คุยกับไม้ว่าอยากให้ไม้เนี่ยเป็นคนบอกกับลูกเอง
เพราะเราไม่รู้อะไรลึกลูกก็หกขวบแล้ว
แล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้คุยกันเท่าไหร่
เมื่อซาร่ามีคนคบอยู่ทำให้คุยกับไม้ไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า

คือเมื่อก่อนเนี่ยพ่อลูกพ่อแม่ก็อาจจะคุยกันง่ายขึ้น
เพราะว่าซาร่ายังไม่มีใคร แต่เมื่ออะซาร่า ถูก

ที่บอกว่านายแบบเนี่ยที่ว่าที่กลับบ้านไป

เอาถ้าข่าวลือก่อนหน้านี้ว่าของ ดีเอ็นเอแล้วคุณแม่ ก็ใช่ไง ก็เนี่ยนางถึงบอก

เรื่องแต่งงานตอนแรกวางแผนไว้เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่เจอโควิด นางก็เลยบอกว่านางก็ตอบมาไงว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนเขาก็ถามถึงว่าพ่อของเอมิลี่นะว่าทุกวันนี้ก็มีข่าวว่า อ่า
ผู้ชายรู้ว่าท้องปุ๊บแล้วแก้วไปหรือเปล่า ผู้ชายแก้วไปเลยหรือเปล่ารู้ว่าแบบมีลูกปุ๊บแล้วแก้วไป เหมือนไม่ได้รับผิดชอบ
หรือเปล่า นางตอบอย่างนี้เหมือนตบปากขาเมาส์เลยนะแองจี้รวมถึง
ตบปากหล่อน โอ้ตบคุณแม่แหละ
ไม้ซาร่าจะมีชื่อแม่มดดำต่อด้วย
มดดำแฉมดดำบอกมดดำเผย

ตบปากมดดำ ตบปากเองจี้ ฟังนะยังไง ยังไง
หนูฟังนะคะหนูจะได้เอาผีเสื้อที่หัวหนูที่มันหนักน่ะ

ยังคบกันปกติค่ะ

จำใส่กะลาหัวไว้แองจี้

ก็ได้แต่อ่านสคริปต์แล้วก็เล่าข่าว อ๋อตามสคริปต์หมดไม่มีนอก เรื่องอ๋อ อ่าฮะ ชอบชอบชอบโอเคสคริปต์ สคริปต์ ฉันอ่าน สคริปต์ ฉันอ่าน สคริปต์ โทรเรียกพี่หนุ่มมาก่อน
อ่านตามสคริปต์ อ้าวเม สคริปต์วิดีโอคอลพี่หนุ่มเลย วิดีโอคอลพี่หนุ่ม
ไหมหนู สคริปต์ นี่ เออ สคริปต์สคริปต์เออ อะฮะอะ ฮะ โอ้สคริปต์อะไรคุณแม่หนูเห็นสคริปต์หนูมีแค่นี้อะเจ็ดแปดบรรทัด คุณแม่เล่าไปสามสามสิบนาทีอะสคริปต์อะไรมันเอื้อขนาดนั้นอะกอการบ้าน อะต่อค่ะแม่ อา เขาเขา เขาทำการบ้านมา ไงทำการบ้านมา อะฮะ อา เขามีข้อมูลข้อมูลหนู ฟังค่ะ หนู จะได้เขียนสคริปต์อย่างมีสติ ฉัน เป็น พิธีกรฉันเป็นแค่ผู้อ่าน พอรับจ้างฉันฉัน ไป
รับจ้างเขามาอ่านข่าว นะฉันก็ต้องอ่านตามสิ่ง

พี่ก็พิธีกรอักษรย่อยอดเยี่ยมนะ

บอกว่าไม่ได้เลิกลากันตามข่าวค่ะ
โดยเราเป็นครอบครัวกัน

เดินทางไปทำงานหลายประเทศ

วอุ้ยแต่หล่อ เขาหน้าเหมือนแบบปั้นไว้เลยอะ หล่อมากอะ
ดูสิเขาจะเดินทางไปทำงานหลายประเทศโดยตอนนี้เขาไม่ได้เกี่ยวกับรัสเซียนะ
เขาไปทำงานอยู่ที่ประเทศจีน อ๋ออยู่จีนเหมือนกัน เวคล้ายกันด้วย
ยืนยันนะฮะเป็นคนที่เป็นข่าวนี่แหละโดยเป็นชาวยูเครนหนูอ๋อยูเครน
เป็นชาวยูเครน เมื่อก่อนเขาเป็นสหภาพโซเวียตไง
ที่ผ่านมานะแต่เจอโควิดทำให้ต้องเลื่อนการแต่งงานออกไปปี

จะแต่งปีหน้า แต่ยังไม่รู้จะเข้าประเทศได้เมื่อไหร่

ก็เข้าได้แต่ก็สเต็กควารันทีนไง มันไม่มีเครื่องบิน
วันที่แปดนี้มาแล้วนะฮะ ไฟบินอยู่บางบางประเทศ

ใช่เราอาจจะต้องไปแบบว่าเวียหลายประเทศนิดนึง
ไฟล์บินเช่นแบบว่าสมมุติคุณจะบินไปญี่ปุ่นเนี่ย

แวะไปเรื่อยยี่สิบกว่า
สิบกว่า ทำไมไปไปนานขนาดนั้นนะมด ฮะ

เขาต้องรีบกลับมาแหละเขาคิดถึงลูกสาวเนอะ

ก็บอกว่าโดยตอนนี้เอเมรี่เนี่ยเลี้ยงง่าย
ส่วนเรื่องย้ายครอบครัวแฟนใหม่เนี่ยอยู่ไม่เป็นที่
เพราะแฟนนางก็ต้องทำงานหลายประเทศจึงพูดคุยกัน
แล้วก็ยกตัวอย่างไหมโดยเราอธิบายให้เขาฟัง

คนถามคำถามเด็ดแองจี้เกี่ยวกับค่าเลี้ยงดู
ค่าเลี้ยงดูคือ
ทำไมเธอต้องอยากรู้เธอเขียนสคริปต์มาทำไมเธอต้องอยากรู้

เขาอยากรู้เหมือนเขาจะเบาลงแล้วนะ

นางก็บอกอย่างนี้ค่าเลี้ยงดูเนี่ย

มีแต่ความเมตตาของไม้ที่มีต่อลูก

เรื่องเงินถ้าพ่อจะให้เท่าไหร่แล้วแต่ไหมเราไม่ขอพูดเรื่องเงิน ซาร่าอยากขอโอกาสทำหน้าที่แม่ นางก็บอกว่าเราพยายามหลายครั้งจะเป็นครอบครัว ครับ โอ้เยี่ยม
แต่สุดท้ายไปไม่รอด
ทุกครั้งที่ซาร่าไปมีใครใหม่

จะพูดตลอดว่าไม่มีได้ไหม

ถูกยังเป็นครอบครัวได้ไหม

เพราะคิดว่าจะเป็นความสุขของลูก

ที่ผ่านมาจะอยู่แบบเงียบตลอดเพื่อลูก

ที่คิดว่าเออทุกอย่างพอแล้ว

หนูอยากจะปั้นไว้เนอะนะแล้วก็บอกอ้าว

เขาบอกว่าเมื่อถามถึงยังมีภาพไปปาร์ตี้

เมื่อลูกนอนจะมีพี่เลี้ยงดูแล
เราก็ไปใช้ชีวิตกับแฟนใหม่

ลูกหลับแล้วนางก็ต้องไปอยู่กับแฟนใหม่สิ

นางก็ไม่ได้ตอบเบี้ยวเนอะถูกป่ะ

คุณมดดำจะถามอะไร เออคุณมดดำถามสิ

หนูเอาเงินผัวเก่าไปเลี้ยงผัวใหม่จริงไหมลูก
คำถามจะ soft อยู่แล้ว
คุณแม่ ซอฟต์ตรงไหนเนี่ย

นี่นะคะ เห็นไหม คนใน โซเชียล เห็นใจ หนูเห็นไหม อ๋อไม่ เกี่ยว ไม่ไม่ ฉันหมาย ถึงว่าถ้า

นางก็จะตอบอย่างนี้นะฮะแต่นี่เขาถามแบบเป็นผู้ดีเนาะฉันเป็นพิธีกร
แบบไม่ได้ไม่ดีอะ เนาะเนี่ยเนี่ยไปเที่ยวกับแฟนเนี่ยเออไปเที่ยวกับแฟนใหม่เนี่ย
ไม้เป็นคนออกเงินใช่ไหมอันนี้คือคำถามซับซ้อน เขาถาม อันนี้อ้อม

บอกอย่างนี้นางก็ตอบว่าแฟนใหม่ทำให้ไม้เนี่ยอยากจ่ายซาร่ากล่าวว่า
ถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็ตัดเงินแค่ผ่านซาร่าสามหมื่นบาท

ลูกไม่เกี่ยวกับซาร่าคือนางกำลังจะพูดว่าเงินไม่ได้ผ่านมือนางทั้งหมด ค่าใช้จ่ายอะ แต่ผ่านเงินมือนางอะคือสาม หมื่น บาท อืม อืม สามหมื่น อืม แต่นอกนั้นค่าใช้จ่ายอื่นๆก็คือเขาจ่ายตรงให้เลยกับทาง โรงเรียนหรืออะไรก็ว่าไป อืม ถูก ถูก นะแล้วก็ถามว่าเนี่ยอีกครั้งหนึ่งว่าไปเสี่ยมลูกหรือเปล่า อืม อ๋อ
เสี่ยมลูกหรือเปล่าที่แบบว่าไปเสี่ยมลูกบอกว่าไม่ให้
เตะออกจากคอนโดเขาบอกว่าลูกบอกว่าฟังมาจากเพื่อน
เขาบอกว่าลูกเขาไปฟังมาจากเพื่อนยืนยันว่าลูกไม่ใช่เครื่องมือ
ไม่เจ็บซาร่าก็เจ็บนางว่าลูกเป็นเด็กไม่ควรมาเจออะไรแบบนี้
ซาร่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปบอกลูกแบบนั้น นะจบเนาะวันนี้ อืม